มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจค่ะแล้วก็เรียกรถเขามาตรวจค้น
ขอตรวจค้นแล้วบอกว่าเนี่ยมียาบ้า

เจ้าของรถก็เลยคิดว่าสงสัยจะเจอมิจฉาชีพเข้าให้แล้วค่ะ

ตำรวจใช่จริงหรือเปล่าเนี่ย มึงพกยา เออพก
คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะคิดยังไงจะรู้สึกยังไงนี่คือบทสนทนานะคะของผู้ชายคนนี้กับผู้ชายคนที่อยู่ในคลิป
ซึ่งเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจแต่งตัวเหมือนกับตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะ
เรียกรถให้หยุดแล้วขอตรวจดูลักษณะนะคุณผู้ชมคะแล้วดูบทสนทนา
คือมันก็มีหลายคำที่มันแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประโยคที่ตำรวจเขาพูดอะ
พอคันบอกว่าให้ถอดแมทก็ไม่ถอดขอดูบัตรตำรวจ

แล้วยกโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนจะถ่ายเจ้าของรถด้วย

แล้วมีการอ้างถึงไอ้เอ๋
เอาเจ้าของรถก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม
ที่ผ่านมาที่แยกวงสว่างนนทบุรีค่ะ
เตือนภัยเลยบอกว่ามิจฉาชีพปลอมเป็นตำรวจแล้วนะคะ
ระวังจะเจอแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
พอคลิปนี้เนี่ยเข้าไปในโลกโซเชียลปรากฏ
โอ้โหคนแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเลย
พูดแบบนี้ทรงแบบนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ
ตำรวจเขาไม่พูดแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีคำเตือนออกมาว่าเราอย่าเปิดกระจกสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
อันตรายจริงอันนี้คือถ้ามีอาวุธก็โอ้โหลำบากเลย
มีคนถามว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จบยังไง

บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจท้องที่ตรวจสอบว่า
คนในคลิปนี้เป็นตำรวจจริงหรือไม่ค่ะ